ไปดูคลิปเกี่ยวกับอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
ช่วงนี้ฝนมันตกเยอะโดยเฉพาะช่วงเย็นการใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวัง
สิ่งที่เคยทำการเข้าโค้งต่างการเปลี่ยนเลนส์ต่างเนี่ย
มันอาจจะไม่เหมือนเดิมอาจจะทำไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ

ใช่ค่ะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
ที่จะให้คุณผู้ชมดูเกิดขึ้นที่อุโมงฟ้าห้ามจังหวัดเชียงใหม่เย็นเมื่อวานนี้เอง
เมื่อวานนี้พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ฝนตกนะคะ

เสียหลักในช่วงที่เป็นเข้าโค้งเล็กนะคะ

แล้วไปชนกวาดเอารถจักรยานยนต์ที่เขาหลบฝนอยู่ใต้อุโมงค์
เสียหายไปหลายคันและมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยนะคะ

เขาพุ่งแล้วก็กวาดรถจักรยานยนต์ที่เขาหลบฝนอยู่แบบนี้

คือรถด้านหลังเนี่ยเคราะห์ดีมากเลยนะคะที่เบรกทันนะคะ
รถของเขาก็สภาพพังยับเยิน
คือมาตอนแรกมาแบบนี้ก่อนนะแล้วช่วงนี้มันจะเป็นโค้งนิดไงคะ
หลังจากนั้นเสียหลักช่วงตรงนี้แหละค่ะ

จริงแล้วทางลงอุโมงมันมีสโลปมันมีความชัน
แล้วก็น่าจะลดความเร็วลงนะ
ใช่ค่ะลักษณะนี้คือมาเต็มความเร็วที่ตัวเองขับมา
แล้วก็มีการเปลี่ยนเลนเล็กน้อยด้วยนะคะทำให้รถเนี่ยสะบัด
แล้วก็เอียงด้านข้างลงมาสู่ภายใต้อุโมงค์แล้วก็กวาดคนที่เขาคือเอารถจักรยานยนต์ไปจอดหลบฝนอยู่ใต้อุโมงค์คือลักษณะมันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเวลาที่ฝนตกเนี่ยนะคะ
รถจักรยานยนต์เขาจะไปจอดแอบแอบอยู่ใต้อุโมงแบบนี้แล้วก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
ว่าจุดนี้คือถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางขาออกอำเภอเมืองเชียงใหม่เรียกว่าอุโมงค์ฟ้าห้ามนะคะ
รถคันที่เสียหลักแล้วไปชนกับรถจักรยานยนต์เป็นรถโตโยต้ารุ่นวีโก้แชมป์สีบรอนเงินหมายเลขทะเบียนขอนแก่นค่ะ
ตำรวจสพแม่ปิงนะคะรวมทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิรวมใจเชียงใหม่
หลังจากได้รับแจ้งเหตุรีบเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุ
มีทั้งหมด ห้า รายด้วยกันสาหัสหนึ่งเป็นผู้หญิงนะคะที่สาหัสอายุ สามสิบเก้า ปีค่ะ

ทีนี้ทีมข่าวของเราไปพูดคุยนะคะกับคนขับรถกระบะที่เสียหลัก
ชื่อว่านายวิชาญสิริอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยขับอยู่ช่องขวาสุด
ใช้ความเร็วช่วงนั้นประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถือว่าเร็วนะเพราะว่ามันฝนตกด้วยนะคะ
และเมื่อมาถึงอุโมงดังกล่าว รถด้านหน้าเบรกกระทันหัน
ทำให้เขาต้องตัดสินใจเบี่ยงหลบจากคลิปเนี่ยจะเห็นว่าตอนแรกเขาอยู่ขวาสุดนะ
และมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาเบี่ยงออกมาด้านซ้ายนิดนึง
และหลังจากที่เขาเบี่ยงหลบนั่นแหละมันเป็นช่วงที่รถเสียหลักเนี่ยเบี่ยงออกมาแล้วนะคะ
แล้วรถก็เสียหลักแบบนี้ค่ะสายไปสายมา รถหมุนค่ะ
ไม่สามารถควบคุมรถได้รถก็เลยไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์ตามที่ปรากฏในคลิปนะคะ

เขาบอกว่าเขาเบรกเขาเบรกตามรถคันหน้า
แต่เท่าที่ดูนะทุกคนก็มาตามจังหวะของตัวเองก็คือปล่อยไหลในช่วงที่มันลงอุโมง
ทุกๆคนอาจจะปล่อยไหลอยู่แล้วนะตามปกติเนี่ยนะคะอย่างไรก็ตาม